คราวนี้ไปดูเรื่องของการขาดนักเตะตัวหลักเนี่ยนะครับ
ซึ่งรายวัชเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องดีในศึกอาเซียนคลับ
เพราะว่าจะได้มีการหานักเตะทดแทนพวกนี้ในอนาคต
ในกรณีที่เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมา
หรือว่าอาจจะติดโปรแกรมแข่งขันกับสโมสรในหลีกต่างแดน
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่รายการอาเซียนคลับ
ทำให้ต้นสังกัดของนักเตะทั้งสี่คนที่เป็นตัวหลัก

มีความสามารถอย่างไรสามารถทดแทนกันได้ไหม
ทำให้จุดนี้ก็มั่นใจว่าทีมไทยจะมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งได้อย่างแน่นอน

ทีมไทยจะได้ผู้เล่นทั้งสี่คนกลับมาร่วมทีมแน่นอนครับ

ช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วไปชิงกันวันที่ สิบห้า ธันวาคม
สุดท้ายวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ
ไปดูกิจกรรมมูลนิธิของพี่ซิโก้กันบ้างนะครับ
ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนลูกฟุตบอล โดยสถานที่แรกนะครับเริ่มที่สนามสามอ่าวสเตเดียมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งแฟนฟุตบอลที่สนใจสามารถร่วมบริจาค
หรือว่าซื้อลูกฟุตบอลแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับ
ทุกการบริจาค หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้รับเสื้อไป หนึ่ง ตัวด้วยนะครับ
ส่วนโอกาสในการกลับไปร่วมงานกับทีมชาติไทยนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ยังมีความสุขกับการสอนฟุตบอล
แล้วก็มอบโอกาสให้กับเด็กทั่วประเทศนะครับ